มีความคืบหน้าค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะหลังจากพบศพชายนิรนามในคลองโอ่งอ่าง
แล้วก็ในร่างกายมีการกลืนยาเสพติดเข้าไปจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าชายที่เสียชีวิตอยู่ในคลององอ่างเป็นชาวภูตานค่ะ
เชื่อว่าเป็นขบวนการในเรื่องของการลักลอบขนยาเสพติด
ซึ่งตอนนี้นะคะตำรวจเตรียมออกหมายจับสองคนซึ่งมีภาพปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับ
ต้องสงสัยสองคนที่ปรากฏอยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมย่านวังบุรพาและบริเวณที่เกิดเหตุ
ขณะนำกระเป๋าที่เชื่อว่ามีศพอยู่ข้างในไปทิ้งในคลององอ่างเวลาประมาณตีหนึ่งของวันที่สองเมษายน
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลางเข้าตรวจสอบห้องพักที่คาดว่าเป็นห้องพักของผู้ตายที่อยู่กับเพื่อนอีกหกคนเขาได้เช็คอินเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมนะคะเช็คอินเอาไว้ห้าห้องด้วยกันตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบรู้เรื่องเวลาเช็คอินแล้วแต่เช็คเอาท์เนี่ยเช็คเอาท์เมื่อไหร่ยังไงกำลังตรวจสอบอยู่หลักฐานทั้งหมดก็ต้องมีการรวบรวม

ประเทศไทย ผู้ต้องสงสัยอีก หก คน คาดว่าเกี่ยวข้องกับการนำศพของนายเออร์เจนใส่กระเป๋ามาทิ้งที่คลององอ่าง จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าเดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้วค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งใน หก คนนี้นะคะ เป็นผู้หญิง สอง คน แล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นชาวอินเดีย ชาวอินเดียเนี่ยเชื่อว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง
ส่วนคนอื่นชาวภูตานทั้งหมดนะคะ